มาดูเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นนะคะในจังหวัดสกลนคร
ทำให้ชาวบ้านในเขตตำบลนาหัวบ่ออำเภอพนานิคม
ต้องไปรอดูแสงประหลาดเลยนะคะ
จะเกิดขึ้นเฉพาะในช่วงค่ำเท่านั้น
ชาวบ้านบอกว่าต้องการพิสูจน์เพราะว่าเห็นแสงประหลาด
คล้ายกับแสงของผีกระสือหรือว่าผีโพง
เกิดจากวาดอาคมหรือว่าคนเล่นของครับ
ชาวบ้านกว่าหนึ่งร้อยคนจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์
กันถึงแสงประหลาดที่เกิดขึ้นบริเวณหลักกิโลเมตรที่ สิบสอง
ริมถนนเรียบครองชนรับประทานเขื่อนน้ำอูนบ้านนาดี
ตำบลนาหัวบ่ออำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ
ซึ่งเป็นที่ดินของนายสง่าพิทักกุล
อดีตสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร
ประหลาดนี้ลักษณะเหมือนลูกไฟกลม
ขนาดเท่ากับกำปั้นของผู้ใหญ่ครับ
แสงส่องพุ่งขึ้นมาจากใต้ต้นไม้กระพริบเป็นจังหวะช้า

เกิดขึ้นประมาณ ห้าถึงหก ดวง เว้นระยะห่างประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีครับ
นายสง่าเจ้าของที่และเป็นคนที่เห็นแสงนี้เป็นคนแรก
เล่าให้ฟังบอกว่าเห็นมาเกือบประมาณหนึ่งเดือนแล้วครับ
จะขึ้นช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มแต่วันพระจะไม่มี
บอกชาวบ้านให้ไปดูกันให้เห็นกับตาตัวเอง
เพราะไม่อยากให้คนมองว่าเป็นเรื่องโกหก
แล้วก็พาชาวบ้านเดินไปดูจุดที่แสงโผล่ขึ้นมาครับ
มีพืชชนิดต่างต่างนะครับแล้วก็มีพืชหนึ่งชนิดที่ชาวบ้านระบุว่า
เป็นว่านหนังเหนียวมีคนสมัยก่อนใช้เป็นว่านทางวิชาอาคม
สำหรับคนเล่นของจากนั้นผู้สื่อข่าวและชาวบ้
ก็ถอยออกไปจากจุดที่พบว่านผ่านไปประมาณสามสิบนาที
ก็มีแสงประหลาดสีขาวจ้าส่องแสงสว่างโผล่พ้นพุ่มไม้ออกมาอีกครั้งหนึ่งครับ
แต่ว่าบันทึกภาพเอาไว้ไม่ทันเพราะเกิดขึ้นประมาณสามวินาทีเท่านั้น
โดยนายเพ็ญไทยนาคบุญอายุเจ็ดสิบปีบอกว่า
แสงลักษณะแบบนี้คล้ายกับแสงของผีกระสือหรือว่าผีโพงครับ
แต่ว่าทุกคนก็ไม่สามารถสรุปได้ว่าเป็นแสงอะไรกันแน่
ได้แต่มีการวิภาควิจารณ์ตามความเชื่อของแต่ละบุคคลเท่านั้นครับ